แม่คนหนึ่งพาลูกสี่ขวบไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ชนบุรี
ถูกสุนัขขย่ำที่บริเวณใบหน้า
คุณผู้ชมเย็บถึงสิบหกเข็มทีเดียวนะฮะ

ฝากเจ้าของสุนัขใครเลี้ยงสุนัขอะไรเนี่ย

อย่าปล่อยออกไปกัดใครแบบนี้นะฮะ

เขาโพสต์ภาพเด็กถูกสุนัขกัด

เพื่อเป็นอุทาหรณ์กับผู้ปกครองที่พาเด็กเล็ก
ไปนั่งเล่นตามสถานที่ต่าง

อย่าปล่อยให้เด็กลูกหลานเดินตามลำพัง

คือเหตุเกิดเนี่ยบริเวณหน้ามร้านอาหารขอบอ่างเก็บน้ำ
บางพระศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
นางสาวธิดามรัฐจันพักดีอายุสี่สิบแปดปี

วันนั้นเนี่ยมีลูกค้าเข้ามากันสามแม่ลูกครับ

ขณะที่ลูกค้ากำลังจะไปห้องน้ำ
ก็มีการพาลูกทั้งสองคนไปด้วย

สุนัขจรจัดวิ่งมาจากไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน
กระโดดเข้าไปหาเด็กคนหนึ่งอายุสี่ขวบ

พร้อมแจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

หมาตัวนี้ไม่ใช่ของเจ้าของร้าน
ไม่ใช่ของร้านนี้เป็นสุนัขจรจัดครับ

เพราะว่ามันก็ชอบมาขอเศษอาหารจากลูกค้ากินเป็นประจำ

เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เองก็ลงพื้นที่ไปจับสุนัขจรจัดไปทั้งหมดเลยครับ
ทางด้านนางสาวสุธิดาวงสุนทรอายุยี่สิบสามปี

กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็นำลูกส่งโรงพยาบาล
ก็เย็บแผลไปที่หน้าคุณผู้ชมประมาณสักสิบหกเข็มได้
แล้วก็ฉีดยากันโรคพิสุนักบ้าในเบื้องต้นไว้ให้
ตอนนี้เด็กอาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
แต่ก็ยังคงต้องรักษาคือพาไปทำแผลทุกวัน
บริเวณใบหน้าด้านซ้ายนี่ถูกกัดหมดเลยนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ได้มีการออกตามหาเจ้าของสุนัข
แต่ก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเลยครับ
ส่วนทางร้านก็ยืนยันอาจจะช่วยจ่ายค่าทำขวัญให้ละกัน
เพราะว่ามากินอาหารที่ร้านก็จ่ายให้๕๐๐บาท

ถึงแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของสุนัขก็ตามนะฮะ
ก็ที่โพสต์เนี่ยอยากฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์

ระวังให้ดีฮะอย่าให้เด็กไปเข้าใกล้กับสุนัข
เพราะว่าในเวลาที่มันเกิดเหตุมาเร็วมาก
จนคุณจะตั้งตัวไม่ทันแบบนี้นะฮะ

อย่าปล่อยสุนัขออกมาเพ่นพ่านนะครับ